เมื่อวานนี้พระมหาสมปองตาลปุตโตศึกอย่างเป็นทางการแล้วนะ
เลิกงามยามดี สิบสามนาฬิกาเก้านาที
ค่ะ เป็นทิศแล้วนะตอนนี้
เมื่อวานนี้ยังอยู่ในใต้ร่มกาสาวพัฒน

ศึกหรือลาศิกขาที่วัดบางโพโอมาวาส
เอาตอนแรกบอกจะไปวัดภูเขาทองวัดสะเกด
คือไม่ได้สับขาหลอกนะแต่เลิกมันมาที่นี่จริง
ก็มาที่วัดบางโพย่านบางซื่อครับ
เสร็จพิธี ถอดผ้าเหลืองเสร็จ
เสร็จพิธีก็สวมเสื้อพื้นเมืองไทยคอนศาล

ดูแล้วดีมากสีขาวนะฮะ
และจากนั้นมาก็ได้ขออนุญาตถ่ายรูปกับพระที่มาทำการดำเนินการศึกให้อีกทีหนึ่งครับ
แล้วก็ก่อนที่จะออกจากภายในพระอุโบสถออกจากวัดไปเนี่ย
เปลี่ยนจากเสื้อไทยคอนสารเปลี่ยนเป็นชุดขายของเลย
ชุดขายของคืออะไรแม่ปอง เออเหรอใช่เสร็จจากนี้ ไปเลย จ้านี่ชุด ขายของของเขานะ ครับแต่เมื่อวานนี้อย่าไปถือว่าโกรธกันเลยนะ อา นี่เห รอ โอ้โฮ ค่ะ
ไม่ให้สัมภาษณ์ใครเลยไม่ให้สัมภาษณ์สื่อช่องไหนเลยทำไมล่ะ
ไปให้โหนกระแสให้พี่หนุ่ม นัดกัน ไว้อะคุยกัน ตั้งนานแล้ว ไม่ได้ มุสาด้วยพูดตั้งแต่แรกแล้วแล้วได้พูดจริงทำจริง อ๋อนัดไว้ นัดไว้ สัญญาใจเหรอ สตาร์ทรถเลย
แล้วไงต่ออขอโทษนักข่าวทุกคนนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีการพาไปรับประทงรับประทานอาหาร
รับประทานอาหารกันสักนิดหนึ่งนะฮะวันนี้อย่างเป็นทางการเวลา สิบสาม สิบห้านาฬิกาหรือบ่ายสามโมง
ส่วนธุรกิจของทิศแม่ปอง มีทั้งขายของมีทั้งค่ายเพลง มีทั้งเพจข่าว
ครบถ้วนครบกระบวนการขายของค่ายเพลง

ส่วนรุ่นพี่รุ่นพี่ของแม่ปอง

บอกศึกก่อนเป็นรุ่นพี่ศึกทีหลังเป็นรุ่นน้อง

ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งผู้ครองเรือนครับ
นี่มาจากทิศไพรวันที่ศึกมาก่อน

ดังนั้นเนี่ยเหมือนเดินพรมแดง
เหมือนเป็นนายแบบเหมือนเป็นนางแบบ
อันนี้เป็นนางแบบอันนี้เป็นรูปใจแอ้น
ออกมาอยู่ออกจากการเป็นพระแล้วเนี่ย

ยินดีต้อนรับสู่โลกของผู้ครองเรือนครับผม

ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเรื่องของโชคลาภกันหน่อยนะคะ
คนแรกก่อนเลยดีไหมด้านพี่เบิร์ตฝั่งนู้นสุดค่ะ
แม่มดเหรอ พี่มดดำ แม่มดดำ พี่มดดำค่ะคุณผู้ชม